เขารื้อห้องเป็นคอนโดมิเนียมอะนะคะแต่รื้อถึงขั้นที่ว่าคือเอาถอดโถส้วมออกมาเลยอะ
พอถอดโถส้มออกมากลายเป็นว่าเจอเพชร
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเขาสงสัยว่าใช่เพชรจริงหรือเปล่าค่ะ
โถส้วมออกไปทิ้งเจอแหวนเพชรหล่นออกมาจากโถส้วม
เขาก็เลยถามว่ามันใช่เพชรจริงไหมอยากจะขายใช้หนี้จังเลย
เก็บได้ในคอนโดหรูหล่นออกมาจากโถส้วม

ขายขอผู้รู้บอกทีค่ะแต่จริงแล้วแหวนเพชรมันก็จะมีคราบเกาะอยู่เยอะนะคะ
แต่เขาเอาไปทำความสะอาดค่ะพอทำความสะอาดปุ๊บ
มันก็ส่องประกายวิบวับออกมา ก็พอรื้อถอนห้องที่คอนโดมิเนียมบังเอิญเจอค่ะ อ่า
ไม่ใช่ของเขานะคะถ้าเป็นของเขาก็คงไม่ตกใจอะเนาะ
ถ้าเป็นของตัวเองที่แบบเออหายไปแล้วมาเจอของใครก็ไม่รู้
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะแต่ทางที่ดีก็ให้ร้านเพชรดูของจริงหรือของปลอม
อันนี้ก็ง่ายเลยก็จะได้รู้ค่ะ แต่อยู่ในโถส้วม
ใช่ค่ะอยู่ที่โถส้วมค่ะ ไปอยู่ด้านในอะ
เขาบอกเขายกโถส้วมแล้วมันหล่นกรึ้งลงมาอย่างนี้
ก็คงจะเปลี่ยนโถอะไรพวกนี้สุขภัณฑ์ยกออกมาเนี่ยเออมันไปค้างอยู่ตรงนั้นได้ยังไง